พาคุณผู้ชมไปหาเลขเด็ดกันหน่อยนะคะ
โค้งสุดท้ายแล้วตั้งตัวให้ดีตั้งหลักให้แน่นนะคะ

ผลการออกรางวัลกินสลากินแบ่งรัฐบาล
พาไปหลายที่ค่ะเที่ยวแรกคือที่ที่นี่ต้องไปตลอดเลยนะคะ
อุดรธานีบ้านดุงเกาะคำชโนธวังนาคิน
ไปพาคุณผู้ชมไปจูงไม้จูงมือกันไปค่ะ
กราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมานะคะ
เห็นไหมคะคนมาไม่เคยขาดสายแบบนี้
เพื่อขอโชคขอลาบแล้วจะบอกว่าที่นี่นะ
พลังความศรัทธาเหลือล้นจริง
คุณคนไปเยอะมากตลอดเลยนะคะ
เยอะทุกวันเยอะทุกงวดค่ะ
ส่วนที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธนะคะ
มีการตั้งโต๊ะเอาสิ่งของมาแก้บนนะคะ
แล้วก็มีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
ที่มีพ่อจ้ำคำชโนธเป็นผู้ทำพิธีค่ะ

หลายคนก็จับจ้องไปที่น้ำตาอะไรที่คนชอบมาก

ค่ะน้ำตาเทียนอยู่ในขันน้ำมนต์แบบนี้นะคะ

โดยเฉพาะนางรำเนี่ยนะเขาก็ไปดูเลขเด็ดเหมือนกันนะคะ
อกจากนี้นักเสี่ยงโชคก็เอาไปตีเลขเด็ดเป็นเลขต่าง
จำนวนเงินในตู้บริจาคก็มีนะจ๊ะมียอดตัวเลขนะจ๊ะ
เมื่อวานนี้รวมได้ทั้งสิ้นนะคะ
ขึ้นให้ดูอยู่หน้าจอนะคะ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
แต่ยอดรวมทั้งหกตู้จำนวน
โอ้โห คุณบอกเป็นหลักอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เอาใหม่แปดหมื่นหกพันแปดสิบเอ็ดบาทค่ะ
หลายคนบอกเออมันก็แปลกนะ
เพราะเลขท้ายของยอดเงินบริจาคที่มันคล้ายคลึงกันแบบนี้
ยอดบริจาคเฉพาะเมื่อวานนี้ก็คือ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ยอดรวมทั้งหกตู้คือแปดหกศูนย์แปดหนึ่ง เออนะแปลกไหม อ่าฮะ

ชาวบ้านจำนวนมากก็แห่เข้าร่วมพิธีเบิกเนธนาคราชนะฮะ
โดยมีพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร

แล้วก็มีการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์แน่นอน
พอเสร็จพิธีคนก็ไปรุมที่ขันน้ำมนต์ใหญ่แห่งนี้นะครับ
ก็ชาวบ้านบางคนที่เข้าร่วมพิธี
ตอนที่พิธีจัดอยู่ปรากฏว่าชาวบ้านมีท่าทีแปลกคุณ
ยกมือพนมชูขึ้นเหนือศีรษะ
จากนั้นก็โยกสายไปสายมาตามจังหวะเสียงปี่พาดนะครับ
หน้าตานี่ขึงขังเลยส่วนบางคนนั่งหลับตาร่ายรำนะฮะ
แต่บางคนก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วเดินร่ายรำไปทั่วงานเลยนะครับ
แถมสายหัวไปมาแบบนี้
คล้ายลักษณะของเขาบอกว่าการเลื้อยของพญานาคนะฮะ
ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้แก่ผู้ร่วมงานผู้ร่วมพิธีเป็นอย่างมากนะครับ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยน่าจะเกิดจากปฏิหารของพญานาคก็เป็นได้
หลังเสร็จพิธีมากันที่แผงต่อเลยนะฮะ
เจอไหมพี่เลขที่ต้องการนะครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะเห็นไหมเกลี้ยงแผงหมดแล้วอะ
เดินออกมาก็ซื้อปั๊บเลยนะคะ ครับ
ต่อค่ะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศ
การซื้อขายลอตเตอรี่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ

หลายคนบอกว่าไปหาซื้อเลขเด่นเลขดัง
คึกคักเลยทีเดียวค่ะ งวดนี้กระแสเลขเด่นเลขดังมาแรงคือครับ
ทะเบียนรถตู้สีดำที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านลงพื้นที่ระหว่างประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตคันนี้แหละค่ะ

ก็เลยทำให้เลขนี้ถูกกว้านซื้อไปจนหมดเกลี้ยงทุกแผงเลยนะคะ
แล้วก็หากใครมีเนี่ยก็จะไปถามหาเลขชุดนี้
ก็จะบอกว่าราคาจะพุ่งมากเลยนะพุ่งเป็นสองเท่าตัว
คุณดูนะห้าห้าสองสองปกติถ้าเราซื้อใบละแปดสิบบาท
ราคาพุ่งไปสองเท่าแปดสิบก็ร้อยหกสิบต่อใบนะคะ
เหรอฮะแต่ราคาแพงขนาดนี้แจ้งได้นะคุณ

ค่ะส่วนเลขดังในโลกโซเชียลนะคะ
มีกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคนำมาแชร์ต่อกัน
เช่นเลขมงคลหรือว่าเลขอันดับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา

เองค่ะ อ่านะฮะ
เมื่อกี้ผมลืมเรื่องเจ้านิวคิมนกพิราบที่ราคาแพงมาก

คือเจ้านิวคิมเขาผ่านศึกมาหลายสนามกรำศึกมาหลายสนามนะ
แบบว่าเชิดหญิงแต่เธอบินเร็วมากนะฮะเป็นสายแข่งนะครับ
แต่เชื่อว่าคนจีนที่ประมูลไปเนี่ยเขาจะให้เจ้านิวคิมขยายพันธุ์

เพราะส่วนใหญ่นกพิราบพอบินแข่งสักห้าปีมันจะเกษียณแล้ว
แต่ว่ามีลูกได้ถึงสิบปีถึงยี่สิบปีเลยนะฮะ
ดังนั้นเจ้านิวคิมก็เลยราคาแพงเพราะว่าคนที่ประมูลไป
น่าจะเอาไปขยายพันธุ์เพื่อสร้างแชมป์ตัวใหม่
ค่ะเดี๋ยวฉันมองเห็นโอกาสแล้ว

ไม่ว่าจะไปเลี้ยงนกพิราบแล้วก็ขยายพันธุ์ไปขายแบบ
ว่าคุณจะไปเสี่ยงโชคก่อนเมื่อกี้แล้วก็เอาเงินไปประมูลก็ได้นะ